ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นร้อนเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าในไทย นะฮะ
หลังจากที่ช่วงค่ำวันนี้มันมีเอกสารเผยแพร่ออกมา
อ้างว่าเป็นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
แต่เข้าไม่ถึงตัวนายกไม่ถึงตัวท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
มี ยี่สิบ ล้านโดสสามารถส่งให้ได้ภายใน สอง สัปดาห์
ก็เลยประสานไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ แล้วจะนำเข้ามาตรงนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวอะไรก็ว่ากันไป
นี่นะครับพร้อมกับมีเอกสารแนบด้วย เกี่ยวกับเรื่องการเสนอขายวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
ร่อนไปทั่วระบบออนไลน์โดยที่คนที่ ส่งหนังสือมาถึงเนี่ย
ยังไม่ได้เห็นหนังสือตัวเป็นๆเลยนะอย่างไรก็ดีถึงจะมาพบคิดว่าคงไม่ได้พบเหมือนกัน
เพราะจากที่พยายามช่วยหาวัคซีนตัวเลือกตัวเลือกมาเพิ่มเติมระยะหนึ่งนั้น
มีบริษัทหรือกลุ่มคนมากมายที่อ้างว่าเป็นตัวแทนของวัคซีนโน้นวัคซีนนี้
มากกว่าสิบกลุ่ม คุณหมอนิธิบอกว่าขอเรียนให้คนที่เห็นหนังสือนี้เข้าใจตามนี้นะครับ
แล้วท่านบอกไว้หลายข้อ ค่ะ นะฮะหนึ่งคือกลุ่มหรือบริษัทแบบนี้ที่ว่าเป็นตัวแทนนั้นเป็นไปได้ยาก
สองการเป็นตัวแทนใครในการนำยาหรือวัคซีนจริงเนี่ยต้องได้รับดอสเซีย
จากบริษัทเจ้าของเพื่อมาใช้ขอใบอนุญาตจากอย. สาม บริษัทผู้ผลิตวัคซีนโควิด
ณขณะนี้จะติดต่อกับรัฐบาลหรือตัวแทนรัฐบาลก่อนเท่านั้นเป็นเหมือนกันทุกบริษัททั่วโลก
เพราะเป็นการใช้ในภาวะฉุกเฉิน จะไม่ติดต่อกับเอกชนเป็นรายๆหรือติดต่อคุยด้วย ก็จะไม่ให้
เอกสารต่างเพื่อยื่นขอใบอนุญาต สี่รัฐบาลหรือหน่วยงานรัฐบาลเมื่อติดต่อแล้ว
จึงอาจมอบหมายให้บริษัทที่ทำโลจิสติกเรื่องการขนส่งและเก็บวัคซีนที่มีมาตรฐาน
เฉพาะเป็นผู้ยื่นคำขอจดทะเบียนและทำการขนส่งแทนหน่วยงานรัฐได้ ห้า บริษัทหรือกลุ่มตัวแทน
ที่ว่าเป็นตัวแทนหรือมีวัคซีนเป็นล้านล้านโดส โดยไม่มีเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียด
ประกอบยาและการผลิต ที่ต้นทางจัดให้ไม่ใช่ตัวแทนที่สมบูรณ์ครับ คงไม่ได้พบผมเช่นกัน ถ้าติดตามและอ่านประกาศของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ในราชกิจจานุเบกษาที่อ้างถึงให้เกินแปดบรรทัศน์แล้วอ่านข้อบังคับลูกที่ตามมาก็จะทราบว่า
ยังไงราชวิทยาลัยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่มีครับ ขอร้องอย่าถือโอกาสโจมตีกัน แค่
นี้ประชาชนคนเจ็บ ก็ทุกข์ จะแย่อยู่แล้ว นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนั่นเท่ากับว่า
อาจารย์นิธิ ท่านก็บอกไกลๆว่าเอกสารนี้ ไม่น่าจะจริง เพราะ ว่า ถ้าจะมาพบก็คงไม่ได้พบด้วยซ้ำ ค่ะ ทีนี้ ค่ะ
เพราะว่ายังไงก็ต้องผ่านทางรัฐบาลหรือว่าออยอย่างเป็นทางการก่อน
สำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงนะคะว่า
จากการตรวจสอบข้อมูลในระบบของสำนักงาน
คณะกรรมการอาหารและยาหรือออยแล้ว
ปรากฏว่าบริษัทดังกล่าวไม่สามารถนำเข้ายาเข้ามาในประเทศไทยได้นะคะ
เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการ
หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
และด้วยเหตุที่บริษัทดังกล่าวไม่ได้รับอนุญาตให้นำเข้ายามาในประเทศไทย
ดังนั้นบริษัทดังกล่าวจึงมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วน
และไม่สามารถยื่นขออนุญาตในการขึ้นทะเบียนกับออยอีกเช่นกัน
อกจากนี้บริษัทดังกล่าวไม่เคยมีประวัติการนำเข้ายา
หรือขอรับการขึ้นทะเบียนกับออยมาก่อนแต่อย่างใดนะคะ
ได้ขอขึ้นทะเบียนกับออยไว้ก่อนแล้ว
และขณะนี้อยู่ระหว่างการประเมินคำขอขึ้นทะเบียนอยู่
และอยู่ระหว่างการดำเนินการในขั้นตอนการพิจารณา
จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นจากกรมธุรกิจการค้า
พบว่าการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทดังกล่าว
มีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ไม่ใช่ธุรกิจยาและเวชพันธุ์แต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบงบการเงิน
และแหล่งที่มาของรายได้ของบริษัทดังกล่าวต่อไปเพื่อความชัดเจน
นอกจากนี้นะคะจากการตรวจสอบพบว่าบริษัทดังกล่าว
ไม่เคยติดต่อเพื่อขอเข้าพบตัวแทนรัฐบาล
อีกทั้งการเจรจาติดต่อเรื่องการนำเข้าวัคซีน
สามารถติดต่อผ่านทางองค์การเพศรัชกรรม
หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้โดยตรง
ในเบื้องต้นนะคะก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องพบนายกรัฐมนตรี
หรือรองนายกรัฐมนตรีตามที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใดค่ะ
นี่ก็เป็นทางราชวิทยาลัยจุฬาพร
ชี้แจงถึงเรื่องของเอกสารที่มีการเผยแพร่กันอยู่ในขณะนี้

เพราะว่าพรุ่งนี้ ท่านอนุทินชาญวิรากูลรองนายมนตรีรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขเนี่ย
ก็จะไปแถลงข่าวร่วมกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อยู่แล้ว

รอฟังคำแถลงจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น